เกาะกระแสนี้กันต่อคุณผู้ชมต้องบอกว่าทั้งเรื่องของ
คือมันได้จากเรื่องของทั้งงานอุ่นไอรักเองที่ต่อเนื่องยาวนานมา
แล้วก็เรื่องของละครที่ดังอยู่ตอนนี้กับเรื่องของกระแสอเจ้า
ทำให้หลายคนหลายกิจกรรมใส่ชุดไทยไปทำกิจกรรมกัน
อย่างเช่นสงขราก็มีบรรดาแม่หญิงอเจ้าใส่ชุดไทยไปเต้นออกกำลังกาย
ไปดูภาพกันหน่อยเขาเต้นอย่างนี้

บรรดาแม่หญิงอเจ้าทั้งหลายของท่านขุนเนี่ยแหละฮะ
ชุดไทยพากันเต้นตามจังหวะกันอย่างสนุกสนาน
ในงานวิชาการสร้างสุขภาคใต้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งที่ สิบ
จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินที่จังหวัดสงขานะครับ

ในงานมีการเต้นแอโรบิกหมู่ หนึ่งพันห้าร้อย คน

ไม่เว้นแม้แต่แม่หญิงอเจ้านะที่เห็นเมื่อสักครู่
แต่งชุดไทยกันก็กำลังฮิตตอนนี้
ร่วมกันเต้นแอโรบิกด้วยสนุกทีเดียวนะครับ
แล้วก็เต้นทุกท่วงท่าแม้ว่าจะสวมชุดไทยก็ตาม
โยกซ้ายโยกขวาใส่เอวไปมาพอจบเพลงก็
แหม่กรี๊ดการ์ดกันสนุกทีเดียวนะครับ

คุณครูนะฮะคุณครูสวยแบบนี้นะฮะ
อาจารย์โรงเรียนสามโคกพากันแต่งชุดไทย

สนใจและสร้างความประทับใจให้กับบรรดาผู้ปกครองและนักเรียนเป็นอย่างมาก
ก็ทำให้มันคลายเครียดลงไปได้บ้าง
นายจำลองเงินยวงครับผู้อำนวยการโรงเรียนสามโคกบอกว่า
ถ้าเด็กนักเรียนที่มาสมัครแล้วแต่งชุดไทยไปสอบคัดเลือก
จะมีคะแนนเพิ่มให้พิเศษด้วยคุณมีน

แต่ไม่ได้บอกว่าให้กี่คะแนนนะแต่ว่าจะมาให้คะแนนพิเศษเพิ่มนะครับ
เช่นเดียวกันกับที่ว่าการอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
นายฤทธิสันเทพพิทักษ์ในอำเภอวาดินชำราบ
นำเจ้าหน้าที่ร่วมการรณรงค์แต่งกายชุดไทยย้อนยุคยืนเข้าแถวเคารพทงชาติสวดมนต์ไหว้พระมอบนโยบายแล้วก็ปฏิบัติงานกันตามปกติ
ก็เป็นภาพที่สวยงามดีนะนะครับส่วนประชาชนที่ไปติดต่อราชการที่ว่าการอำเภอก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออรู้สึกดีชอบจังเลยนะฮะ
ได้เห็นข้าราชการแต่งแบบนี้นะฮะแล้วก็คอยไปให้บริการอย่างใกล้ชิดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกันเองเหมือนแบบเออเราได้คุยกันกับคนในครอบครัวนะเป็นสมัยก่อนนะฮะ
ปิดท้ายอีกหนึ่งที่ครับลงไปที่โรงพยาบาลหัวหินครับจังหวัดประจวบคิริขันธ์นายแพทย์สุวินนายแพทย์สุวิทย์ปานดิตนะฮะอายุ สี่สิบเก้า ปี
ท่านนี้นะฮะเป็นนายแพทย์ชำนาญการศัลยกรรมประสาทสวมใส่ชุดไทยขึ้นร้องเพลง
ร้องเพลงประกอบละครบุเภสันนิวาสนะคุณผู้ชม
คุณหมอนะคุณหมอมาร้องเพลง
เป็นกิจกรรมจิตอาสาคลายทุกข์คืนความสุขให้ผู้ป่วยของกลุ่มจิตอาสาเพื่อผู้ป่วยครับ
แพทย์สุวิทย์ก็บอกว่าเนื่องจากว่าต้องการที่จะบรรเทาความเจ็บป่วยให้กับผู้ป่วย
ตรวจคนไข้บ้างใส่ร้องเพลงบ้างทำให้คนป่วยเองก็รู้สึกผ่อนคลาย
ดูแล้วไม่ได้โบราณไม่ได้ดูเป็นชุดประวัติศาสตร์เลยนะครับ
สวยงามมีเอกลักษณ์แถมเซ็กซี่นิดๆด้วยเพราะผู้หญิงใส่สบายต้องเปิดไหล่
สบายเฉียงใช่ไหมผู้ชายก็ดูสุภาพเรียบร้อยดี
ดูแมนด้วย ดูแบบภูมิฐานมากขึ้นไป
จากในละครสิเออนะครับ